นอกจากที่จะมีการกำหนดให้สื่อมวลชนถามคำถามได้ สี่ คำถามนะครับ
โดยบอกว่าเป็นการจัดระเบียบใหม่แล้วแต่ว่าล่าสุดครับ
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกกฎเหล็กเพิ่มเติมครับ
ห้ามสื่อมวลชนตะโกนถามหรือว่าทักทายนายกรัฐมนตรี
ระหว่างเดินผ่านทางเชื่อมตึกไทยคู่ฟ้ากับตึกสันติมัยตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
โดยให้เหตุผลว่าผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้เป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
มวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลได้รับแจ้งกฎเหล็กเพิ่มเติม
เหนือจากเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีจากพลเอกวิราชอรุณศรี
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีว่าต่อจากนี้ห้ามไม่ให้สื่อมวลชน
ตะโกนถามหรือว่าทักทายพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีระหว่างเดินทางจากทางเชื่อมจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกสันติไมตรี
รวมถึงห้ามสื่อมวลชนตะโกนถามนายกรัฐมนตรี
ขณะขึ้นบันไดเข้าตึกไทยคู่ฟ้าด้วยเพราะไม่เหมาะสม

หากจะตะโกนถามให้รอนักการเมืองมาเป็นนายกรัฐมนตรี
โดยกฎเหล็กห้ามตะโกนทักนายกรัฐมนตรีนั้นสื่อมวลชนได้รับแจ้งภายหลัง
ที่พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
เดินทางเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์ที่ตึกไทยคู่ฟ้า
เพื่อรายงานสถานการณ์ความมั่นคง
รวมถึงโผล่การแต่งตั้งโยกย้ายในทหารประจำปี สองพัน
โดยในวันนี้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงกรณี
ที่มีทหารเข้าไปควบคุมตัวนายวัฒนาเมืองสุข
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาปรับทัศนคติด้วยนะครับ
โดยบอกว่าได้เคยเตือนไปหลายครั้งแล้ว นะหรือแม้กระทั่งคำสั่งคสชนะมาตราสี่เขาเขียนไว้ว่าไง
ที่มันสร้างความเดือดร้อนสร้างความขัดแย้ง มันไม่ใช่สถานการณ์ปกตินี่จ๊ะใช่ไหมล่ะในเมื่อไม่ใช่สถานการณ์ปกติ เขาก็ไม่ควรจะพูดอะไรที่มันเสียหาย ถ้าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นประโยชน์ผมเคยไปยุ่งอะไรเขาไหมล่ะบางคนยังไม่เป็นประโยชน์ผมก็ยังทนอยู่เลยเนี่ย พร้อมกับได้บอกด้วยนะครับว่าไม่เป็นห่วง

นำเรื่องนี้ไปร้องกับสหประชาชาติ

เพื่อชี้แจงกับสหประชาชาติด้วยเหมือนกัน
ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามีใครทำอะไรเอาไว้บ้างนะครับ